แล้วนี่เห็นที่เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปไหม

เป็นป่าเป็นเขาแบบนี้ดูสภาพ

เขาขึ้นเขาไปจะไปตัดไม้

อุณหภูมิในร่างกายสูงมากนะยังบอกเพื่อนอยู่เลยว่า
เอาน้ำมาราดตัวให้หน่อยมารดตัวให้หน่อย

เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย ใช่
แล้วนี่มันเกิดขึ้นนะบนยอดเขาช่องคับที่ด่านช้างสุพรรณนะคะ
กู้ภัยมากันเป็นยี่สิบนายเลย
ไปตรวจสอบศพคนตายคือนายพิรมธัญเจริญอายุสี่สิบเก้าปี

แล้วสภาพต้นไม้มันก็อาจจะไม่ได้ให้ร่มเงา
มันดูแทบไม่มีกิ่งก้านอะไรมาบังแดดให้เลย
ใช่ค่ะแล้วสภาพศพเนี่ยคือไม่ได้ใส่เสื้อใส่ยีนขาสั้น
ตรงนั้นน่ะอุณหภูมิมันสี่สิบองศาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างคนตายเดินเท้านะลงมาจากเขา
ยากลำบากมากร้อนก็ร้อนสูงก็สูงชันก็ชันแล้วดูดูดู
นี่ต้องช่วยกันแบกช่วยกันหามกี่คนอะหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดคนอะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้ถามเพื่อนของคนตายนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขากับคนตายเนี่ยพากันไปตัดต้นไม้บนเขา
ไปตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้แล้วตอนกลางวันก็หยุดพัก
ก็กินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ใต้ต้นไม้พอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนี่ย
ทางตัวนายพิรมเนี่ยนะคะผู้ตายเนี่ยก็บ่นบอกว่าแบบเฮ้ยมันร้อนอะ
เอาน้ำมาราดมารดตัวให้หน่อยได้ไหม
แต่หลังจากที่เพื่อนเอาน้ำมาราดตัวแล้วเนี่ย
กลายเป็นว่านายพิรมหมดสติไปเลยค่ะล้มลงไปเลยนะ
เพื่อนก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีอยู่ข้างบนนี้ด้วย
จะช่วยได้ยังไงรีบลงมาจากเขาแล้วมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เพราะว่าตอนแรกตัวเพื่อนพี่รมเขาแค่หายใจรวยรินเฉยไง
แต่คุณผู้ชมกว่าชาวบ้านจะขึ้นเขาไปช่วยได้เนี่ย
นิ่งไปแล้วค่ะคุณพิรมเสียชีวิตไปแล้ว
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องไปตรวจสอบโรคประจำตัวอีกครั้งหนึ่ง
เอาศพไปชนะสูตรนะว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
หรือเกิดจากอาการฮิสโตรกเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันร้อนมาก
อุณหภูมิสูงด้วยแล้วก็ไม่ได้มีร่มเงาของต้นไม้

เวลาจะไปทำอะไรกลางแดดแล้วรู้ว่าอากาศร้อนหาผ้าเย็นนะ

โปะตัวหน่อย โปะต้นคอหน่อย ค่ะ
จิบน้ำบ่อยจิบน้ำบ่อย